ทั้งสี่ท่านคุณผู้ชมครับตอนนี้ภายในอาคารกีฬาเวทสองคึกคักมาก
เพราะว่ากองเชียร์แต่ละพักนั้นตะโกนส่งเสียงเชียร์ผู้สมัครพักของตัวเองกันกึกกล้องไปแล้ว
แล้วบริเวณด้านล่างของอาคารกีฬาเวทไม่มีที่ว่างให้นั่งแล้วเก้าอี้ไม่พอแล้ว
และที่สำคัญนะครับพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรก็มานั่งอยู่ที่นี่แล้วเพื่อมาให้กำลังใจผู้สมัครพรรคของตนเอง
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่เราเห็นโอ้โหนี่คือจุดเริ่มต้นของการจะเข้าสู่กระบวนการจับหมายเลขแล้ว
ผู้สมัครของพักไหนจะได้หมายเลขอะไรซึ่งหมายเลขย้ำแบบนี้ว่ามันคือสิ่งสำคัญมาก
ที่จะทำให้คนนั้นจดจำเบอร์ของแต่ละพรรคของแต่ละคนแต่ว่าต้องบอกแบบนี้นะครับว่าผู้สมัครของแต่ละเขตแต่ละพรรคแต่ละจังหวัดนั้น
หมายเลขจะไม่เหมือนกันเลยก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนแล้วครับว่าวันนี้จะจับได้หมายเลขอะไร
ที่มาก่อติดการทำข่าวในวันนี้ครับ
ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านผู้ว่า
กรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็บอกนะครับว่า
ตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดี
กังวลแค่เรื่องของปัญหาคนที่แออัดและอาจจะมากเกินไป
แต่ว่าก็อยากจะขอความร่วมมือว่าให้ดูแลกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ซึ่งตอนนี้บรรยากาศด้านในทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยดีนะครับ

ผมพยายามถามผู้สมัครของแต่ละคนแต่ละพักแต่ละเขต
ทุกคนมั่นใจแล้วก็มีการมูมาล่วงหน้า
เพราะอยากได้เบอร์ที่ตัวเองต้องการเป็นเบอร์นำโชค
ส่วนใหญ่ก็เป็นเลขตัวเดียวนะครับ
ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าแต่ละคนแต่ละพักนั้นจะเป็นคู่แข่งกัน

ทุกคนก็เข้าไปจับมือกันเข้าไปกอดกัน

ถึงแม้จะลงสมัครในเขตเดียวกันก็ตาม

แน่นอนนะครับการมาของท่านพลเอกประยุทธ์
พลเอกประวิทย์นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ
ทางด้านคุณพิธาและอีกหลายคนจากภักดิ์เพื่อไทยเอ่ยก็ดี
ทุกอย่างก็บรรยากาศตอนนี้คึกคักมาก
และเรากำลังจะเข้าดาวน์เข้าสู่แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทุกอย่างจะเข้าสู่กระบวนการ
และดูซิว่าใครมาก่อนแปดโมงครึ่ง
ถ้าตกลงกันได้ลันเบิร์นเลยครับ
แต่ถ้าตกลงไม่ได้ก็ต้องมาทำการจับชื่อก่อน
จับชื่อเสร็จปุ๊บแต่ละคนก็ต้องไปจับหมายเลขที่ตัวเองได้ไปนะครับ
หลังจากนั้นแล้วใครที่มาที่หลังก็ลันหมายเลขต่อไปเลยครับ
จนกว่าจะครบทั้งหมดในเขตนั้นทั้งหมดสามสิบสามเขตด้วยกัน
และเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดภายในอาคารกีฬาเวทสอง
เดี๋ยวผมจะกลับมารายงานบรรยากาศให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ในช่วงของข่าวเที่ยงไทยรัฐก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้ให้ดีครับ
และผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากอาคารกีฬาเวทสองครับ
ครับขอบคุณคุณทัศนัยนะครับ โอ้โห พี่อุ๋ย

จากนี้ไปใครที่มาก่อนแปดโมงครึ่งก็ต้องไปจับเรียงลำดับกัน
ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นพอออกมาเนี่ยทีนี้จะได้เบอร์อะไรยังไงเขาก็ไปหาเสียงกันแล้ว
ใช่เตือนหน่อยนะออกมาแล้วจัดขบวนนะ
เปิดเพลงประกาศเบอร์ได้
แต่อย่าจัดแบบมหรสบนะเดี๋ยวมีปัญหานะเดี๋ยวมี
แล้วก็จำเบอร์ของผู้สมัครในเขตคนดีด้วย
อย่าลืมนะคะได้สองใบนะ
ใบแรกเลือกคนที่รักใบสองเลือกพักที่ชอบนะคะ
แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ที่สิบสี่เนี่ยอยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะ
คือความคาดหวังอยากให้ทั่วประเทศเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า
ท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าน่าจะเกินนะ
คนที่ออกมาทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในภาพรวมของทั้งประเทศ
คนน่าจะสนใจการเลือกตั้งรอบนี้พี่อุ๋ยว่าไง
คือตอนเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็ถือว่าคนกรุงเทพออกมาใช้สิทธิ์เยอะนะ คือ เยอะ
คือต่างจังหวัดเองตอนเลือกตั้งผู้ว่ากรทมเขาไม่ได้ใช้สิท
แต่ครั้งนี้เขาอาจจะออกมาเยอะ
คือถ้าท่านอยากจะรู้ว่าเออหลังจากที่เขาได้เบอร์กันแล้ว
ได้หมายเลขผู้สมัครกันแล้วของสสเขตวันนี้
เขารู้สึกยังไงจะไปทำอะไรยังไงต่อ
เดี๋ยวข่าวเที่ยงเนี่ย เรามีรายงาน โอ้โห
ต่อ นะแล้วพรุ่งนี้วันส่งรายชื่อผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อถูกต้อง ค่ะ

ใช่ค่ะ วันนี้นะอย่าลืมนะคุณผู้ชม

รวมถึงมีการวิเคราะห์จากกูรูการเมือง
อย่างอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะคะ

คือทุกช่องทางเลยนะ หนังสือ ค่ะ
พิมพ์ทีวีแล้วก็ออนไลน์